ต้องยอมรับนะครับว่าละครดังเรื่องบุภเพสันนิวาส
ทำให้คนไทยนั้นหันมาสนใจประวัติศาสตร์ชาติไทย
ในสมัยอายุทยากันมากขึ้นนะครับ
และละครเรื่องนี้นะครับจะจบในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ซึ่งฉากสำคัญฉากหนึ่งของละครเรื่องนี้
ก็คือฉากที่คอนสแตนตินฟอลคอนหรือว่า
เจ้าพระยาวิชาเยนถูกประหารชีวิต
ล่าสุดกรมศิลปากรได้ขุดพบโครงกระดูก
ของมนุษย์โบราณในพื้นที่จังหวัดลบบุรีนะครับ
จากการตรวจสอบนั้นน่าสนใจมากครับ
เพราะว่าหลักฐานนั้นคาดว่า
จะเป็นโครงกระดูกของเจ้าพระยาวิชาเยนหรือว่าฟอร์คอน
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพโครงกระดูกมนุษย์ชุดนี้ถูกขุดพบบริเวณพื้นที่เอกชนใกล้หอดูดาว วัดสันเปาโลจังหวัดลพบุรี เป็นชุดโครงกระดูกที่ทางกรมศิลปากรได้เข้าตรวจสอบและขุดพบเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยสันนิษฐานว่าโครงกระดูกนี้เป็นโครงกระดูกของเจ้าพญาวิชัยเยนหรือฟอลคอน ขุนนางต่างชาติ
และถือเป็นตัวละครหลักในละครดัง
ที่กำลังจะลาจอแก้วในวันพรุ่งนี้
จากสภาพของโครงกระดูกที่ขุดพบ
เป็นโครงกระดูกมนุษย์ที่ไม่มีกระโหลกศีรษะ
และพบว่ามีร่องรอยกระดูกหน้าแข้งหัก
ซึ่งนายจารึกวิไลแก้วผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบสันนิษฐานว่า
คือเจ้าพระยาวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอน
ที่ถูกประหารด้วยการตัดศีรษะแล้วนำไปเสียบประจานไว้ทั่วพระนคร
ส่วนร่างกายนั้นก็ปล่อยให้แรงกาลุมกิน
เนื่องจากเป็นนักโทษในสมัยสมเด็จพระเพทราชาเป็นใหญ่ในช่วงปี สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ลักษณะกระดูกที่พบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
กตินะลักษณะว่าเออมันพบไม่ไม่เต็มโครงแรกเนี่ยไม่เต็มโครงพบแค่ส่วนขาจนถึงปลายเท้าทั้งสองข้างนะส่วนบนขึ้นมาเนี่ยกระดูกต้นขาก็หายไปครึ่งหนึ่ง นะจนกระดูกเชิงกรานกระดูก ซี่โครงอะไรต่างๆจนแล้วก็ส่วนศีรษะเนี่ยไม่มี ลักษณะของการฝังเนี่ยพบว่ามีการขุดลงไปตรงบริเวณฐานโบสถ์แล้วก็ ที่ใต้กระดูกเนี่ย
มีการใช้อิฐ นะฮะอิฐเนี่ย รองแล้วก็มีปูนขาวด้วย
นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเหมือนกับมีการนำมาอิฐก่อเรียงเป็นคล้ายๆหลุมศพ
อีกหลักฐานสภาพแวดล้อมประกอบที่สำคัญ
คือการขุดพบซากฐานอิดที่สันนิษฐานว่าเป็นฐานโบสถคริสเตียน
ประกอบกับมีอิดเป็นรูปทรงกลมล้อมรอบกระดูกไว้
คือหลักฐานสำคัญที่ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบเชื่อว่า
โครงกระดูกเหล่านี้มาจากสมัยอยุธยา และเป็นโครงกระดูกของฟอลคอนจริง
เนื่องจากลักษณะของการก่ออิฐคล้ายเป็นหลุมฝังศพแบบคริสต์
มีการโบกด้วยปูนขาวทับศพเอาไว้ ซึ่งมีในลักษณะเดียวกันกับโครงกระดูกของชาวฮอลันดา
ที่เคยขุดพบที่จังหวัดสงขลา รวมถึงร่องรอยคล้ายถูกฟันที่โครงกระดูก
เชื่อว่าฟอลคอนอาจถูก ทรมาน ก่อนการประหารชีวิตอยู่ระหว่าง
นอกจากนี้ห่างกันไปประมาณ หก เมตร จะพบโครงกระดูกมนุษย์ที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร
โดยรอบจะมีหม้อดินถ้วยชามและที่นิ้วมือจะมีแหวนที่ทำจากหิน
ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระปี โอรสบุญธรรมของสมเด็จพระนารายมหาราช
ที่ถูกพลัดตกจากที่สูงและถูกประหารด้วยการตัดศีรษะเช่นเดียวกัน
โดยผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบชี้ว่า เรื่องนี้ยังคงมีการถกเถียงกันในแวดวงวิชาการ
ซึ่งการพิสูจน์จะต้องนำมวลกระดูกไปส่งตรวจ
ที่สำนักงานปรมณูเพื่อสันติ
เพื่อคำนวณหาว่าอายุนั้นอยู่ในยุคใด
จึงจะเป็นคำตอบที่ชัดที่สุด
ส่วนพื้นที่ของเอกชนที่ถูกค้นพบโครงกระดูกปัจจุบัน
กรมศิลปากรได้ทำการกลบหลุมที่ขุดพร้อมกระดูก
โดยใช้พลาสติกคุมโครงกระดูกไว้ก่อน
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่เอกชน
ที่มีการซื้อขายกันในราคาหลายล้านบาท
อย่างไรก็ตามโครงกระดูกที่ค้นพบนี้
ก็ต้องรอการพิสูจน์ต่อไปว่า
จะเป็นฟอร์คอนอีกหนึ่งตัวละครดัง

ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็คงปลุกกระแสประวัติศาสตร์ชาติ
เพื่อไม่ให้หลับไหลไปตามการเวลา
หรือแค่เพียงตามกระแสละครดัง

พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน